คุณผู้ชมไม่ใช่อะไรเพราะว่านักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บจ๊ะนงพนีคนดีคนเดิม
จากรายการเศรษฐีป้ายแดงของเรานี่ไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตครบ
รอบการจักรไปสามสิบปีของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยนะฮะ
สร้างสีสันให้คืนที่แปดสนุกสุดเวียงไปเลยพี่จ๋า
ดูสิจ๊ะลายเสือลายมาลายอะไรเนี่ยเออนะ
ร้องเพลงให้แม่พึ่งฟังน้อยกว่านี้ไม่ได้จริง
คุณดูชุดเขาบอดี้สูตรลายเสือเป็นไงรัดรูปสุดแซ่บไปเลยพี่
รำลึกสามสิบปีแห่งการจักรไปของแม่พึ่งพุ่มพวงค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาที่วัดทัพกระดาน
หลายคนบอกว่าโอ้โหเป็นคืนที่แปดที่มันมันสุดใจจริง
แฟนเพลงแม่พึ่งค่ะร้องเต้นกันทุกเพลง
แล้วพอพ่อแม่พี่น้องนะรู้ว่าจ๊ะมาจ๊ะนงพนีมา

แห่มารุมมาตุ้มมาเลยจ้า
เลยคุณดูแล้วก็โพสต์ท่าให้ด้วย
กล้องไหนต้องได้ทุกกล้องเซลฟี่กล้องหน้ากล้องหลังได้หมดค่ะ
แล้วมางานแม่พึ่งทั้งทีมากับเพื่อนซีจ้านี่มันต้องเต็มที่จัดไปเลย

เกิดมาเนี่ยพร้อมกับเสียงเพลงของแม่อยู่แล้ว
แล้วเราก็คือแบบว่าฟังเพลงแม่มาตลอด
แล้วยิ่งแบบว่ายุคนี้เนอะมียูทูปอะไรอย่างนี้

จริงเพลงที่ชอบมากที่สุดนะคะของแม่นะคะ

ก็กระแสเข้ามาซิอื้อหล่อจังหรือนี่เลย
วันนี้เพื่อนมาร้องด้วยวันนี้เพื่อนร้องเพลง
จ้าเอมเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะอีกหนึ่งไฮไลท์ต้องยกให้เลยใช่ไหมขวัญ ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะคะว่านี่ไม่ธรรม
ดานะจ๊ะสำหรับงานรำลึกแม่ผึ้งค่ะจัดขึ้นเนี่ยคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะโดยจะมีศิลปินอาทิพี่ฝนธนสุนทรค่ะโอ้สุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็นักร้องจากเวทีไมค์ทองคำค่ะ

แล้วก็ครอบครัวดวงจันทร์มาร่วมปิดงานลำลึก สามสิบ ปีด้วยคุณผู้ชมค่ะ

พี่หญิงทิติการไงล่ะจ๊ะคุณค่ะ
แซ่บมากสวยมากจริงนะคะ นะคะ
บอกเลยว่าพี่หญิงเนี่ยเขาเสียงดีมากจริงนะคะ
ที่สำคัญเราฟังเสียงนะคะของพิธีการอยู่ในคนในสตู

ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังดีกว่าว่าความรู้สึกที่ได้ร่วมงานในวันนั้นนะคะเป็นยังไงบ้าง

ปัจจุบันนี้มีผลงาน
ตั้งแต่หญิงประกวดร้องเพลงเพลงแรกในชีวิตเลย
แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยถ้าหญิงมีโอกาสได้ร้องเพลงของแม่ผึ้งบนเวทีหรือว่างานใดๆนะคะ

นะคะ ในเรื่องของการแสดงหรือว่าบทเพลงให้กับคนลูกทุ่งค่ะ โอ้โห นี่นะเป็นความภูมิใจของคนลูกทุ่งจ
ริงคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปย้ำนิดนึงก็แล้วกันนะคะ

คืนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะ
ก็จะมีศิลปินนะพี่ฝนธนสุนทรนะคะ
คุณเพชรพุ่มพวงแล้วก็ครอบครัวนะคะมาร่วมด้วยคุณผู้ชม